มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าค่ะคุณค่ะ

เพราะว่าอะไรเพราะว่าใบเฟิร์นพิมชนกหรือว่านางเอก
ไปดังเปรี้ยงปร่างกันนู้นนะดังไกลกันเลยที่เวียดนามเนาะ
กับพระเอกคู่ขวัญเขาน้องนายนพัฒน์นะฮะ

ทำรายได้ที่เวียดนามนะคุณสูงสุดแบบถล่มทลายเป็นประวัติการเลย
เพราะว่าอะไรละครเรื่องใหม่ของน้องนะคะ
เครียดมากน้องบอกเครียดจริงค่ะพี่ค่ะเพราะว่าอะไร
หนูต้องเล่นเป็นสาวประเภทสองค่ะพี่มันยากว่าอย่างนี้นะคะ
แล้วยังมีดราม่าสู้ชีวิตหลงรักน้าชายตัวเองไปอีก
อันนี้บทละครในเรื่องที่น้องจะต้องรับนะฮะสู้เขา
ถ้าทำไม่ได้ติดต่อพี่แจ๊กกะลีนถามเลยว่าทำยังไงนะฮะ

ถามว่าสงกรานนี้น้องจะพักไปล้านลากับหนุ่มคนไหนมีหรือเปล่า

กับละครเรื่องใหม่ที่บอกว่าต้องรับบทเป็นสาวประเภทสองนี่แหละ

หนักจริงพี่แจ๊คแบบหนักมากผู้กำกับก็แบบตั้งใจมาก

นอกจากเขาเป็นแบบสาวสองแล้วความยากก็คือ

ไม่ต้องติดกลับเลยพกมาจากบ้านความเครียด

เต็มที่ค่ะการทำงาน เชื่อว่าทั้งสวยทั้งเก่งระดับใบเฟิร์นนี่นะคะเอาอยู่อยู่แล้วกับบทนี้นะคะ เออสวยๆแบบนี้นะเขาชอบ